ไปดูความคืบหน้าคดีการพบโครงกระดูกปริศนาที่จังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งพบเมื่อ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ญาติบอกว่าน่าจะเป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่หายออกไปจากบ้าน
หลังจากที่มีชายคนหนึ่งมารับไปนะครับ
วันนี้ตำรวจตามควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
ซึ่งเขายอมรับสารภาพว่าลงมือฆ่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้จริง
แล้วก็อำพลางคดีด้วยการเผาทำลายศพ

นายวิศนุบุญคงหรือในกายอายุยี่สิบห้าปี
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองตรังเข้ารวบตัวไว้ได้
เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณริมถนนบึงขุนทะเลหมู่สามตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โดยเขาได้หลบหนีไปกบดานนานหลายวัน
หลังมีข่าวว่าพบโครงกระดูกหญิงสาววัย สิบสี่ ปี

กลางป่าละเมาะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อสอบสวนในกายสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เขาได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีช่วงกลางคืน

เหตุเพราะรู้ว่าเด็กสาวไปพูดคุยคบหากับชายหนุ่มอีกคน
จึงเกิดความโมโหก่อนใช้มือบีบคอเด็กสาวจนเสียชีวิต
จากนั้นได้ลากศพไปทิ้งไว้ในป่าละเมาะ
ห่างจากบ้านเช่าของเขาประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ก่อนจะนำท่อนไม้กิ่งไม้ไปวางทับอำพรางศพไว้

ก่อนจุดไฟเผาทำลายศพทิ้งในวันต่อมา
แล้วหลบหนีออกจากบ้านไปกบดานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี

เขายังมีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา
ก่อนตำรวจชุดสืบสวนจะคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
และค้นหาของกลางซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือของเด็กสาว
ที่ในกายอ้างว่าได้โยนทิ้งลงไปในลำคลอง

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบโครงกระดูกเพียงห้าสิบเมตร
ใช้เวลาค้นหาของกลางอยู่นานกว่าสองชั่วโมง

ก่อนหน้านี้ในกายเคยตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

ไปพบโครงกระดูกชิ้นส่วนร่องรอยการถูกเผา
และสร้อยคอสแตนเลสที่มีจี้รูปตุ๊กตาผู้หญิง
กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่คลายปม
การเสียชีวิตปริศนาของเด็กสาวคนนี้
ทั้งยังทำให้ญาติของเด็กสาวออกมายืนยันว่า
โครงกระดูกที่ตรวจพบเป็นของหลานสาวอย่างแน่นอน
เพราะสร้อยคอสแตนเลสจี้รูปตุ๊กตาผู้หญิงรูปนี้
เป็นสร้อยที่หลานสาวสวมใส่ติดตัวตลอดเวลา
นางสมจิตศรีแก้วยายของเด็กสาวเปิดใจกับไทยรัฐจอบประเด็นว่า
รู้สึกดีใจที่ตำรวจสามารถจับตัวในกายผู้ก่อเหตุได้
ยืนยันว่าไม่ขออโหสิกรรมให้
เพราะอยากให้ผู้ต้องหาถูกลงโทษขั้นสูงสุด
เพื่อชดใช้กับสิ่งที่เขาทำกับหลานสาว
เชื่อว่าการเสียชีวิตของหลานสาวครั้งนี้

และยังเชื่อว่าทางบ้านของผู้ต้องหา
มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของหลานสาว
มันทำกับล้านยายปันปลื้อเลยมันเป้ามักเป้า อันมกปะเนียน ยายกันว่ายากว่าให้มัน ปันนั้นเรียกกันเลยปลานมันเรียก
กัน ชอบเป็นเหมือนได้เป็นเนื้อมาเป็นลูกแล้วไม่ต้องให้
เหตุสลดที่ทำให้หลานสาววัยสิบสี่ปี

จะไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในคดีนี้เพราะต้องการเห็นหน้าในกายผู้ต้องหา

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหลานสาวกลับบ้าน
หลังทราบผลดีเอ็นเอที่ชัดเจน
การจับกลุ่มตัวนายวิศนุบุญคงหรือในกายครั้งนี้
ถูกควบคุมตัวตามไหมจับในคดีเก่า

มีความผิดฐานปรัสจากเหตุอันควร
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากปีดามารดา

ญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ได้ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพนายง
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา

โครงกระดูกมนุษย์ในป่าละเมาะเขตอำเภอเมืองตรัง

จึงยังไม่สามารถดำเนินการออกหมายจับได้
แต่หากพนักงานสอบสวนสพเมืองตรัง
ก็จะดำเนินการขอหมายจับอายัดตัว

และเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
โดยขณะนี้นายกายยังถูกคุมตัวสอบสวนเข้ม

เพื่อเตรียมดำเนินคดีส่งฟ้องศาล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน